วันที่พี่สัญญาเขามาหานี่ฟังแล้วเชื่อเลยไหมฮะ
คือฟังแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผมขอดูเอกสารทั้งหมดก่อนนะครับ
มาดูเอกสารทั้งหมดดูใบแจ้งความอะไรแล้วเนี่ย
แต่ข้อพิรุธของมันก็คือ
ในเอกสารสองฉบับที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อืม

ลายมือชื่อของตัวพี่สัญญาเองเนี่ย
ก็ไม่ตรงกันทั้งสองฉบับ
ผมก็เลยไปถามว่าเอ้าเอกสารมอบอำนาจคืออะไร
ปรากฏในข้อได้จริงก็คือพี่เขาเนี่ยมีรถทัวร์
เวลาเขาจะให้คนขับรถทัวร์เวลาจะต้องขับผ่านไปข้ามไปฝั่งลาวหรือยังไงเนี่ย
มันต้องมีหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของรถว่านี่ทำทัวร์นะให้ไปทำทัวร์จริง
พี่เขาเลยมอบหนังสือมอบอำนาจฉบับนี้เอาไว้เพื่อให้คนขับรถทัวร์เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับข้ามแดน
และเขาไม่ได้มอบไว้ให้กับอดีตภรรยาเขานะครับ
อดีตภรรยาเนี่ย ใช่เขามอบให้คนขับรถทัวร์เอาเก็บเอาไว้ ไว้ให้คนขับรถทัวร์เขา
และเขามีแนบถ้าพี่อุ๋ยจะไม่เปิดดูนะครับครับ
มันจะมีสำเนาบัตรประชาชนของเขาเนี่ยที่มันประทับตาบริษัทรถทัวร์เอาไว้ด้วย
เขาประทับตาบริษัทรถทัวร์เพื่อเอาไว้ใช้ในกิจการเรื่องรถทัวร์เขา
แต่ตัว มันถูกเปลี่ยนแปลงขึ้นมา นี่ไงนี่ไง
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามอบอำนาจเอาไว้ใช้ขายกิจการเขาเลย
เขามอบไว้ทำเรื่องเกี่ยวกับรถทัวร์เขาปรากฏว่า มีการเอาไปแปลงแปลงสารหรือไม่ประการใด
ผมไม่ ทราบได้ มันก็เลยเปลี่ยนแปลงลักษณะแบบนี้ใช่ครับใช่ครับใช่
แต่พอมาดูเอกสารสองฉบับครับพี่อุ๋ยจะได้ดูระหว่างสัญญาซื้อขายกับมอบอำนาจเนี่ย อืม
ลายเซ็นไม่เหมือนกันอีก ลายเซ็นก็ไม่เหมือนกัน
ผมก็เลยถามว่าเอาแล้วอันไหนของจริงอันไหนของปลอมพี่บอกว่าปลอมทั้งคู่เลยครับ
หนังสือมอบอำนาจนี่เป็นเป็นลายเซ็นหวัด

วันเดียวกันนะยี่สิบธันวาคมหกห้า ส่วนหนังสือสัญญาซื้อขายขายที่จากสัญญาไปอิน ทิราเนี่ยใช่ครับ ครับผม
เป็นเขียน แต่พี่สัญญาบอกปลอมทั้งคู่เหรอ เป็นตัวเขียนใช่
ครับผม เพราะว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยถ้ามันวันเดียวกันทำสัญญาวันเดียวกัน
มันจะต้องทั้งคู่มันต้องเซ็นหมดคือไอ้คำว่าปลอมทั้งคู่หมายถึงว่า
เขาให้กับบริษัทที่เขาประทับตาในเรื่องรถทัวร์ไว้ ไม่ได้ ส่วนไอ้ขายที่เนี่ยไม่ได้เซ็น
ระหว่างนี้พี่ยังคบหาพี่ได้ขายอะไรไหม
ในแชทไลน์เนี่ยเขายังคุยกับภรรยาเขาอยู่ทุกวัน
และไอ้ตามสัญญาที่ระบุว่าขายตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาเนี่ย
มันจะขายยังไงในเมื่อไอ้แชทไลน์ก็ยังคุยกันว่า
เธอมันเข้าดีไหมคือพี่เขาไปขับรถเนี่ย

วันนี้มีมันเข้าเยอะไหมอะไรยังไงคือยังคุยกันตามปกติทุกอย่าง
ไม่ได้มีคำพูดไหนที่บอกเลยว่ามีคนมาซื้อหรือยัง
ซื้อได้ไหมขายไม่มีเลย
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยพอพี่เขากลับมาเขาก็เข้าไปในบ้านของเขา ครับ
คนที่มาซื้อใหม่เนี่ยโทรแจ้งตำรวจมาจับเขาด้วยนะครับ

คลิปด้วยใช่ไหมที่มีรถตำรวจมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อผม ผมเห็นคลิป
นึกว่านี่นึกว่าพี่สัญญาเขาเรียกมาเพื่อจะบอกว่าใครไม่รู้มาอยู่ในบ้านเขา

อันนั้นคนที่เขามาซื้อใหม่ เรียกมาบอก ใช่ ครับ
ไอ้เนี่ยมาจับไอ้นี่หน่อยไอ้นี่ เข้า มาวุ่นวายในบ้านอุ้ย ตายแล้ว
ผมอยากให้ตำรวจขึ้นมาดูให้ผมตั้งแต่วันผมไปแจ้งความวันแรกนะครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่ขึ้นมาอยากให้เขามาวันนั้นแหละครับ
พอผมกลับไปรอบสองนี่คนที่มาอยู่ที่บ้านผมนี่
เขาแจ้งความมาแจ้งตำรวจไปว่าผมเข้ามาก่อกวนเขาครับ
ตามที่คลิปที่ให้เห็นนะครับ

ผมผมได้นำเรียนกับท่านผู้กำกับสภ.ศรีเมืองใหม่แล้ว
ก็คือเห็นตรงกันว่าอย่างไรเสียเนี่ย
คุณลุงในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ย
ไม่ได้ขายแน่นอนอะเมื่อเขาไม่ยืนยันว่าเขาไม่ได้ขายเขาย่อมมีสิทธิ์ที่เข้าไปอยู่ในบ้านของเขา
ถูกไหมครับ ส่วนคนที่มาซื้อใหม่เนี่ย
เอาล่ะต่อให้ท่านจะอธิบายว่าผมมาซื้อด้วยความบริสุทธิ์นะครับ
คุณก็ต้องไปไล่บี้เอากับฝ่ายผู้หญิงที่มาขายให้คุณ
ก็คือถ้ามันมีการปลอมแปลงเอกสารคุณต้องดำเนินคดีตรงนั้น
แล้วอีกนิดนึงต้องถามคุณลุงว่าลานมันคุณลุงเนี่ย
สร้างไปใช้เงินหมดไปเท่าไหร่ครับ ประมาณ ห้า ล้านกว่า กิจการทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าล้านกว่าๆ ใช่ครับ
ภรรยาขายไปราคาเท่าไหร่ครับ ล้านสองครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามพี่น้องประชาชนวันนี้นะครับว่า
ไอ้คำว่าซื้อบริสุทธิ์เนี่ยผมยกตัวอย่างเห็นภาพชัดๆเลย ครับ
ถ้าอยู่ๆเนี่ยวันนี้ทองคำมันบาทละสามหมื่นอะ
เรารู้อยู่แล้วบาทสามหมื่น อยู่ๆมีคนถือเข้าบ้านท่านแล้วบอกว่าอืม
ซื้อไหมเนี่ยขายทองคำบาทละหมื่นเนี่ยท่านไม่เอะใจเหรอครับ